พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่นครศรีธรรมราชครับ
ลูกชายร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าตอนนี้พ่อผมยังนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่เลย
ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ ตอนเกือบเกือบสองทุ่ม

นายสมคิดก็คือคนที่ตอนนี้นอนเป็นเจ้าชายนิทราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
เขากำลังขี่รถมาแล้วมีกระบะคันหนึ่งครับ
นายสมคิดเขาตกใจก็เลยจอดรถแล้วไปพูดคุยกับทางคู่กรณีที่ขับกระบะแล้วเหมือนทะเลาะกัน
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายสมคิดคืออะไรลองดูภาพให้ดีนะครับ
ซูมไปใกล้ๆแล้วนะฮะโดนต่อยหน้าแบบไม่ยั้งเลยครับ ค่ะ
ต่อยแบบไม่ยั้งจนเลือดออกในสมองนะครับแล้วนอนเป็นเจ้าชายนิทรา
คุณหมอบอกครอบครัวเลยบอกว่าอาจจะต้องเผื่อใจหน่อยนะ
เนี่ยครับจังหวะที่ขยับเข้ามาข้างทางแล้วก็ยังโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือลูกศรสีแดงและนายสมคิดคนเจ็บลูกศรสีเขียวครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดนี้คือหน้าแขวงทางหลวงที่ สิบหก ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะดูนะนี่ค่อยๆขยับเข้ามา
นั้นก็จะมีอาคารสำนักงานบ้านเรือนประชาชนด้วย
นี่คือภาพหลักฐานครับ และลูกของนายสมคิดก็ขอความเป็นธรรม
เพราะว่าในฝั่งของคนก่อเหตุดูเหมือนว่าจะไม่รับผิดชอบ
ต่อให้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทางครอบครัวของคนเจ็บต้องเจอ
มันชดเชยเยียวยากันแทบไม่ได้เลยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับลูกชายของคนเจ็บ

วันที่เกิดเรื่องพ่อไปทำงานที่สวนมังคุดตามปกติ
แล้วก็ปกติแล้วจะถึงบ้านประมาณสองทุ่ม
แต่วันนั้นพ่อยังไม่กลับมาถึงบ้านสักที
ทั้งตัวของลูกเองแม่พยายามโทรหาพ่อแต่ไม่มีใครรับสาย
ก็คิดว่าพ่อเนี่ยคงไปนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อมติดคุก สองปี ดูเวลาบนวงจรปิดอีกครั้งเกือบเกือบสองทุ่ม
อีกไม่กี่นาทีครับก็น่าจะถึงบ้านแล้ว
แต่คืน นั้นยังกลับ ไปไม่ถึงสักที ก็สำนึกอะครับ
ลูกพยายามติดต่อพ่อจนกระทั่งอีกวันหนึ่งครับ
กุมภาพันธ์ ก็ยังติดต่อไม่ได้อีก

ผมบอก ไปหมดแล้วว่า พยายามให้ เขาแบบ โทร ถามญาติพี่น้องบอก เอ๊ะพ่อไปนอนบ้านน้าไหม
บ้านลุงไหมบ้านป้าไหมไม่มีเลยครับ
ไม่มีใครเห็นพ่อ ทั้งลูกและเมีย
เป็นห่วงมากครับ เอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
กลัวจะไปเกิดอุบัติเหตุก็เลยไล่เช็คโทรถามโรงพยาบาล
คิดดูสิครับเวลาคนที่เรารักหายตัวไป
แล้วเราต้อง มานั่งไล่เช็คทีละโรงพยาบาล คือวันนั้นเก๋ก็ บอกว่าลุงจ

จนกระทั่งไปพบชื่อของพ่อเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชครับ
สภาพของพ่อครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นแบบนี้ฮะ
ลูกของคนเจ็บเมียของคนเจ็บรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาล
แล้วคุณหมอแจ้งให้ฟังบอกว่าพ่อของคุณเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายและอาการสาหัสนะ
เลือดออกทางจมูกและมีเลือดคั่งในสมอง
ขนาดเท่าลูกปิงปองนะฮะโอ้ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย
ต้องผ่าตัดเปิดกระโหลก
โอ้โหตอนนั้นลูกบอกว่าผมตกใจมากแม่ผมก็ตกใจ
ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช

จนกระทั่งได้หลักฐานก็คือวงจรปิด
ที่คุณผู้ชมพี่มิวและผมได้เห็นไปพร้อมกันก่อนหน้านี้

ก็พบว่าพ่อเนี่ยถูกคู่กรณีที่ขับกระบะ
เห็นว่าฝั่งนู้นมากันสามคน มีพ่อแม่และลูกทำร้ายร่างกายครับ ค่ะ
พ่อไม่ทันได้ตอบโต้แล้วก็ขอยืนยันว่า
พ่อผมไม่รู้จักฝั่งนู้นมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับฝั่งนู้นมาก่อนด้วย
หลังจากเกิดเรื่อง ปรากฏว่าฝั่งคู่กรณีขอใช้เงิน สองหมื่น บาทฮะ
จะจ่ายให้สองหมื่นบาทแล้วเขาบอกว่าไม่มีเงินแล้วมีเท่านี้

แล้วก็อ้างว่าก็พ่อคุณมาต่อยเขาก่อน
ต่อยก่อนสองหมัดพอเปิดฉากมาเขาก็ต้องป้องกันตัว
แต่พอลูกของนายสมคิดลูกของคนเจ็บมานั่งดูภาพ
เขาบอกว่าพ่อผมไม่เห็นไปต่อยอะไรเขาเลย
มีแต่พ่อผมมาโดนต่อยจนน่วมตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อนมากครับ
แม่ก็ต้องหยุดงานมาเฝ้าพ่อ ทำให้ขาดรายได้
พ่อเองที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวตอนนี้ก็ต้องมานอน
อยู่ที่เตียงพยาบาลแบบนี้ อยากให้คู่กรณีรับผิดชอบมากกว่านี้ครับ
มันเหมือนดูถูกพ่อผมนะแบบชีวิตคนทั้งคนอะ
แล้วเขาจะให้แค่สองหมื่นอะ ก็ ลุงอะ เหมือนไม่เห็นค่าชีวิตของคนอะ
ให้มาแค่เนี้ย แล้วลุงอะแบบไม่กลัวเหมือนไม่เกรงกลัวคุกเลย
คือวันนั้นเกก็บอกว่าลุงยอมติดคุกสองปี
แล้วมัน มันเขาไม่สำนึกอะครับ
อาการของนายสมคิดคนเจ็บตอนนี้ก็คือยังหายใจเองไม่ได้นะครับ

แล้วคุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงจะเป็นเจ้าชายนิทราตลอดชีวิต

ทางคดีตำรวจบอกว่าต้องนำใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
มาให้ตำรวจครับประกอบสำนวนคดี
แต่ว่าพอขอจากโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบอกกับครอบครัวบอกว่าต้องรอให้คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลก่อน
ครอบครัวก็เลยมืดแปดด้านเลยเอาแล้วยังไงต่อเนี่ย
ก็เลยมาขอความเป็นธรรมเผื่อใครมีคำแนะนำ
หรือความช่วยเหลือใดก็อาจจะแนะนำยื่นมือไปช่วยเหลือได้นะครับ นะคะ